ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ดหน่อยนะฮะ
ต้องบอกว่าคนก่อเหตุนี่โหดเหลือเกิน
คือเป็นอดีตสามีจะมาขอคืนดีกับเจ้าของร้านที่เป็นอดีตภรรยา
พอเขาไม่คุยด้วยเนี่ยยิงเขาเสียชีวิตเลยนะครับ

นี่ฮะพฤติกรรมและคำพูดของคนก่อเหตุ

ตอนแรกเขาก็พยายามวิ่งหนีพยายามหลบอย่างเต็มที่แล้วนะฮะ
อุตส่าห์ห้ามแล้วห้ามอีกคนที่ทอมมี่เรียกว่าน้า
บอกขอขอขอไม่ได้หรอกนะ

หรือจะเรื่องอะไรที่เขาบ่นอะไรของเขาออกมาเนี่ยเรื่องหนี้สงหนี้สินอะไรเนี่ย

แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาเอาชีวิตเขาอย่างนี้

นี่ฮะสุดท้ายเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
ชื่อจริงนายอนุสรบุญมากนะเป็นอดีตสามี
ของเจ้าของร้านหมูกระทะที่ถูกยิงเสียชีวิต
ก็คือนางวิพาดาตันโหชื่อเล่นชื่ออ๊ะนะฮะ

คือมีคนอื่นที่กำลังนั่งกินหมูกระทะกันอยู่ในร้านด้วยนะครับ

แต่พอมีเสียงปืนนัดแรกเนี่ย
แล้วเจ้าของร้านก็คือ
คุณออสเนี่ยเขาถูกยิงไปแล้วเนี่ย
แล้วก็ล้มกองไปแล้วคนอื่นก็ต้องวิ่งหนีกันนะฮะ
แล้วก็บ่นบ้าอะไรของเขาออกมาเนี่ยนะ
ก่อนจะออกมาจากร้านแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ท่านผู้ชมครับเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะ
เดินวนเวียนอยู่ที่หน้าร้านนี่เห็นไหมฮะ
มาเดินวนเวียนอยู่ในมือเนี่ย
มีโทรศัพท์มือถืออยู่ด้วย
ลักษณะเหมือนรอคุย กำลังมารอเจออดีตภรรยาก็คือ อืม

วิพาดาแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าดูให้ดีตอนช่วงที่เขาเดินมาตอนแรกแรกเนี่ย
ที่มือขวาเนี่ย ถือขวดเหล้ามาด้วย
แล้วก็วนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูตอนตอนแรกมาอีกทีนึง ดูตอนแรกอีกทีนึง

วางที่ โต๊ะตรงนี้ แล้วก็เดินวนเวียนอยู่
ก่อนที่จะบุกเข้าไปในร้านแล้วก็ไปยิง
นางวิพาดาจนเสียชีวิต หลังจากเกิดเหตุนะครับ
ตำรวจสพจตุรพักษ์พิมารมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ที่ตำบลหนองแดงอำเภอจตุรพักษ์พิมาร

เจ้าของร้านถูกยิงเสียชีวิตนะครับกระสุนเนี่ยเข้าศีรษะทะลุท้ายท
หนึ่งนัดเข้าแก้มทะลุท้ายทอยอีกหนึ่งนัด แล้วก็ที่คออีกนัดหนึ่ง
จุดตายทั้งนั้นเลยอะค่ะ มีปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอตกอยู่สามปลอกนะครับ
แล้วก็มีกระสุนปืนเก้ามม ตกอยู่ในที่เกิดเหตุอีกสองนัดด้วยกัน
เหตุการณ์นี้มันโหดร้ายโหดเยี่ยมเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
หลังจากที่ตำรวจมาตรวจสอบมาเก็บพยานหลักฐานไปตั้งแต่เมื่อคืน
เราได้คุยกับน้าสาวของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเธอเนี่ยก็คือน้าเนี่ยนะฮะแล้วก็หลานสาวด้วยนะ
หลานสาวของอ๊อนะที่เป็นผู้ตายแล้วก็อ๊อด้วย
กำลังนั่งกินหมูกระทะกันอยู่ในร้าน นี่อันนี้คือภาพ
ตอนที่นั่งกินหมูกระทะกันอยู่นะครับ เมื่อคืนนี้ ค่ะ
จากนั้นนายทอมมี่เดินเข้ามาในร้าน จะมาขอคุยกับอ๊อ
ดี นี่ฮะ แต่น้าบอกว่าทางอ้อเนี่ยเขาไม่เล่นด้วย
ถามอ๊อว่าเมื่อกี้คุยโทรศัพท์กับใครเอามาดูหน่อยสิ
แต่อ๊อเขาไม่ยอมให้ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกัน
คือทางน้าสาวเนี่ยบอกว่าก็พยายามเข้าไปห้ามปรามแล้วนะฮะ
พยายามจะพาอ้อเนี่ยออกมานอกร้าน
ตอนที่ห้ามกันใหม่เนี่ยนายทอมมี่ยังไม่ได้ยิง
ตอนนั้นพาอ้อเนี่ยออกมานอกร้านแล้ว ตัวนายทอมมี่เนี่ย ยังนั่งอยู่ที่ร้าน
พอออกไปนอกร้านคิดว่าเออเขาคงจะสงบสติอารมณ์ได้แล้วมั้ง
พากันกลับมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งเห็นนายทอมมี่นั่งดื่มเหล้าอยู่
นั่งดื่มเหล้ารออ้ออยู่หน้าร้าน
ทีนี้รอบสองเนี่ยพอกลับเข้ามาแล้วเจอกันเนี่ย
เดินตามเข้ามาในร้านเนี่ยแล้วก็ชักปืนออกมา ขู่ก่อน
บอกว่าจะยิงให้ตายทีนี้อ๊ะเขาก็วิ่งหลบไง
ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะน้าบอกอ๋อก็วิ่งมาหลบหลังน้า
แล้วก็ทำทีเหมือนกับจะโทรแจ้งตำรวจ
ก็เลยทำให้นายทอมมี่เนี่ยไม่พอใจ ก็เลยยิงใส่เลยฮะ ค่ะ
ช่วงนั้นตัวน้าสาวกับหลานอีกคนนึงก็ต้องพากันวิ่งหนีนะฮะ
บคมกระสุน คือทีแรกเนี่ยน้าบอกคิดว่าเขายิงไปแล้ว
นัดก็แล้วสองนัดก็แล้วคิดว่าเขาจะหยุด
ไม่หยุดยังเดินไปยิงซ้ำนัดที่สามอีก
ก่อนที่จะเดินออกมาแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
น้าสาวของผู้ตายบอกว่า ตอนแรกที่ทอมมี่ชักปืนขึ้นมาไม่คิดว่าจะกล้ายิงจริง
ความจริงทั้งคู่เนี่ยเขาตกลงแยกทางกันตั้งแต่สามเดือนก่อน
แต่ฝ่ายชายเนี่ยยังหึงหวงอยู่นะยังตามอยู่จะมาขอคืนดี
ก่อนที่จะเดินทางเข้ามาที่ร้านแล้วก็มายิงเนี่ย
นายทอมมี่โทรไปคุยกับ แม่ของตัวนายทอมมี่เองแล้วร้องไห้พูดขอโทษแม่
บอกถ้าวันนี้ทำอะไรลงไปเนี่ยขอให้แม่ยกโทษให้เขาด้วย
คล้ายกับคิดเอาไว้แล้วว่าจะก่อเหตุอะไร
เอาปืนเนี่ยไปจ่อเลย ยิงเลยสองนัดผู้หญิงก็ล้มลงเลย พอล้มเลยมึงตายมึงตายบอกเงี้ย แล้วพอได้เสร็จแม่ก็ยืนนั่งอยู่นี่เนาะมันก็เดินอ้อมมาด้านหลังแม่
ก็ยืนงงก็ไม่หนีไม่อะไรนะ ยืนห่างแค่นี้แหละมันก็ยิงเลย มึงตายไอ้อ๋อมึงตายปึ้งปึ้งสามครั้งเลยอะค่ะ ค่ะซ้ำอีกสาม จากสองก็ทั้งหมดเป็นห้าใช่ไหม
ไม่ได้มีโอกาสเลย พอเดินเข้ามาก็จะเดินหนี
ไอ้นี่ก็มึงมึงมึงอย่างเดียวเลย
หลานสาวของผู้ตายซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
เล่าให้กับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่า
ตัวของนายทอมมี่กับตัวของผู้ตายก็คือ
เจ้าของร้านหมูกระทะเนี่ยที่เป็นน้าของเธอเนี่ย
อยู่กินด้วยกันโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะฮะ

ซึ่งตอนนั้นตัวเธอก็มาเป็นลูกมือให้กับน้าที่ร้านหมูกระทะ

ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาก็เห็นปัญหาของทั้งคู่มาตลอดนะครับ
เนื่องจากฝั่งของน้าสาวเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีพูดจาดี

ส่วนตัวของนายทอมมี่เองเนี่ย
พอเห็นว่ามีคนเข้ามาคุยด้วยเยอะนะ
ก็หึงหวงแล้วจะมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงบ่อยครั้ง
ถึงขั้นเคยเอาปืนมาขู่จะยิงให้ตาย
แล้วปกตินายทอมมี่เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว

ก็เลยเป็นชนวนเหตุให้ทางฝั่งของผู้ตายเนี่ยเขาขอแยกทางเขาขอเลิก
แต่นายทอมมี่ไม่ยอมเลิกนะฮะ
เคยขู่เคยบอกเอาไว้บอกถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย
ก็อย่าหวังว่าจะมีชีวิตและได้ไปอยู่กับใครเลย
ขนของเขากลับไปบ้านบ้านเขาก็อยู่ตรงเนี้ยตรงข้ามกันอะ
แอบฟังตั้งนานแล้วมึงคุยกับใครประมาณเนี้ย
ผู้ชายก็มาขอดูโทรศัพท์ประมาณนี้
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว

ที่เขาประมาณสามครั้ง ประมาณสองสามครั้งที่รุนแรงที่ขึ้นกูแล้วก็ขู่
จะเอาปืนมาฆ่า
หนีไปนะครับ คุณสุชาดาก็เลยไปที่บ้านของนาย
ได้เจอกับตาของทอมมี่นะครับตาบอกว่าหลานชายเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย
อยู่กรุงเทพนะครับ เพิ่งย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน ที่ร้อยเอ็ดเนี่ย ได้
ปีแล้วก็มาเจอกับผู้ตายนี่แหละเขาเพิ่งคบหากันได้ปีได้
ปีนะครับซึ่งตลอดเวลาที่คบหากันเขาก็ทะเลาะเรื่องหึงหวง
กันบ่อย ปืนที่ใช้ก่อเหตุตาบอกว่าตาก็ไม่รู้ว่าเขามีปืนนะ
ตอนนี้อยากให้หลานมอบตัวถ้าทำผิดก็ต้องออกมารับผิดนะครับ
ด้านตำรวจสพจตุลพักษ์พิมารนะฮะตอนนี้ได้รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ได้กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุมาแล้วนะครับสอบปาก
คำพยานแวดล้อมแล้วขออนุมัติศาลออกหมายจับนายทอมมี่แล้วนะครับ
สามข้อหาด้วยกันนะฮะ นายอนุสรบุญมากนะครับ
คือเรื่องของการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องการพาปืน
แล้วก็เรื่องการยิงปืนด้วยนะครับเป็นปืนที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ครอบครองนะฮะ
ตอนนี้กำลังเร่งหาเบาะแสอยู่นะครับเบื้องต้นเนี่ยมีรายงานว่า
หลบหนีไปอยู่ที่ยะโสธร มีข่าวว่ากำลังประสานญาติญาติจะขอมามอบตัวอยู่เหมือนกัน
แต่ไม่รู้จะมามอบตัวหรือเปล่าแต่เหตุผลอย่างนี้นี่มันถือว่าเห็นแก่ตัวเกินไปนะ
จริงค่ะ คือเขาอยากจะเลิกเขาไม่อยากอยู่ด้วยแล้วจะทำยังไง
คุณไม่มีสิทธิ์บังคับเขาอะ อืมคือไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สินเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเนี่ย ด้วยอะใช่ไหม
ให้กฎหมายมันว่ากันไปแต่อย่าใช้อารมณ์